คุณผู้ชมคะไปดูคลิปนี้นะคะเป็นอุบัติเหตุที่บิ๊กไบท์หลุดโค้ง
ตอนที่จะขึ้นเขาคอที่เพชรบูรณ์นะคะแล้วก็ไปพุ่งชนกับรถเก่งที่ขับสวนเลนมาค่ะ
ประมาณบ่ายโมงนะคะจุดเกิดเหตุคือโค้งภูตาลี่ถนนพิษณุโลกหล่มศักดิ์
อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือเป็นทางโค้งขึ้นเขาค้อค่ะ
คนขี่บิ๊กไบท์คือนายธวัชชัยบุตรวงอายุยี่สิบเอ็ดเป็นชาวมหาสารคามเสียชีวิตคาที่นะคะ
ก็อย่างที่เห็นเป็นบิ๊กไบท์ที่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนพังทั้งคันเลยนะคะ
ไปติดคาอยู่หน้ารถเก๋งอะค่ะนี่ค่ะ
ครับ ก็คาดว่าจะเป็นผู้ที่เขาตั้งใจถ่ายเวลารถที่จะผ่านจุดนี้ฮะ
เขาบอกว่าจะจุดเนี้ยวิวมันจะสวย เนี่ยจังหวะพอไปถึงเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยฮะ ค่ะ
คือจะมีป้ายบอกทางกับมีคนที่เขายืนถ่ายอยู่อืมนะฮะอ่าดูภาพให้ไปแบบสุดสุดเนี่ย
มันจะเห็นจังหวะที่หลุดโค้งไปไปแล้วจะเห็นว่ามีคนยืนอยู่ด้วยนะครับ
ทางฝั่งของคนขับรถยนต์เนี่ยฮะที่เป็น ฮอนด้า แจ๊ส สีขาวเนี่ยนะครับ
ฮอนด้าสีขาวนะฮะก็เขาก็เจ็บสามคนนะครับผู้โดยสารมากันสามคน
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ นี่นะฮะจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
เป็นจุดที่เขาจะมีคนมาถ่ายรูปใช่จะเป็นพวกเพื่อนร่วมขบวนเดียวกัน
หรือว่าถ่ายรูปรถทั่วไปอยู่เป็นประจำ